เขาก็ลงพื้นที่ไปหาผู้ที่มีรายได้น้อยไป
เพื่อจะสอบถามความคิดเห็นความรู้สึก

มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต

ต้องการให้ตรงใจกับเกษตรกรมากที่สุด

เกษตรกรจังหวัดนครปฐมเข้าร่วมแสดงความคิดเห็น
ในการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นและความต้องการของผู้มีรายได้น้อย
ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือทกศ.
หลังแจ้งความประสงค์ขอเข้าร่วมโครงการ
พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ สอง
ที่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ธกสได้ทำตัวอย่างเมนูอาชีพเสริมเชื่อมโยงกับผู้ประกอบการ
อย่างเช่นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลดอนตูม

วิสาหกิจชุมชนกลุ่มอาชีพผลไม้สด
และผลไม้การเกษตรแปรรูปบ้านดอนทองเสนอแก่เกษตรกร
ทำให้เกษตรกรในพื้นที่สนใจจะปลูกมะเขือเทศราชินี

และจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
บอกกับกลุ่ม วิสาหกิจชุมชน
เดี๋ยวหมดของชุดนี้ผมก็ ขอทำเรื่องไว้
จะปลูกมะเขือเทศเชอรี่ราชินี ที่ก็บอกหัวหน้ากลุ่มมาแล้วครับ

เพราะว่ามี ภาครัฐมาช่วยเหลืออะไรอย่างนี้
ก็น่าจะไปด้วยราบลื่นนะ

รัฐควรจะเข้ามาแก้ปัญหาในเรื่องของราคาข้าว

เกษตรกรจะต้องแบกรับไว้เอง
พอตอนนี้ก็แย่หมดข้าวก็ถูกเกียร์ละหกพันปุ้ยยาก็แพงน้ำมันก็แพงปลาก็
ถูกขายไม่ได้ ทุกอย่างแย่หมด แต่
จะเรื่องให้เราไปปรับปรุงว่าไปทำไอ้ขนมกระแน่มไปแปรรูปมาไม่ได้
หรอกเพราะว่าเราลงทุนไปด้านนี้แล้วแล้วนาไล่เนี่ยเรา
ประเสริฐผู้จัดการธกสเปิดเผยว่า
มีเกษตรกรที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งประเทศอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนราย
แจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการระยะที่ สอง จำนวน สามล้านเจ็ดแสน ราย
สำหรับจังหวัดนครปฐมมีผู้แจ้งความประสงค์เข้าร่วมผ่านระบบธกส สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ราย
ซึ่งทางธกสจะเน้นส่งเสริมให้คนมีงานทำ ฝึกอบรมอาชีพ การเข้าถึงแหล่งเงินทุน
และการเข้าถึงสิ่งจำเป็นพื้นฐาน
นรินทร์ชัยวิวัฒน์วงถ่ายภาพ เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน